เพราะว่าแม่ค้าบอกว่านึกว่าลูกค้าคนนี้เป็นมิตรใจดี
คอยเตือนให้กับร้านค้าทั่วไป
นี่ร้านไก่ย่างห้าดาว
แถวตลาดล่มไซถนนติวานนท์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ตัวแม่ค้าเองเนี่ยคุณแม่ค้าเนี่ยโหเมื่อกี้เห็นรับน้ำมาแก้วหนึ่งใช่ไหม

แต่สุดท้ายลูกค้าเขาออกอุบายยังไงรู้ไหมฮะ
คือเจ้าของร้านก็คือนางสาวธวรันนะฮะตุ้มฉิมเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเมื่อสามวันก่อนนะสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
น้องสะพ้ายเนี่ยเธอขายของอยู่ที่ร้านแทนเธอที่ไก่ย่างห้าดาวเนี่ย
มีชายคนนี้แหละอายุประมาณห้าสิบปีแต่งตัวก็ดีนะ
เข้ามาสั่งไก่จ้อสี่ไม้แล้วก็ใจดีมีน้ำใจ
ให้น้ำแม่ค้าหนึ่งแก้วแม่ค้าก็ยกมือไหว้เมื่อกี้เห็นไหมฮะ

โดยลูกค้าคนนี้บอกว่าสั่งไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเอาไก่จ้อนะ
สักพักชายคนดังกล่าวก็เหมือนเดินไปแล้วก็เดินย้อนกลับมา
ถามแม่ค้าร้านไก่ย่างห้าดาวบอกว่าเออมีแลกแบงค์พันธุ์ไหมเนี่ย

มีไม่ถึงพันแล้วจ้ะพี่มีอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้บอกได้ขอยืมมาก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวผมมาจ่ายมาหักอะไรค่าที่สั่งไก่ย่างไปเนี่ยนะ
เดี๋ยวว่าการขอยืมเจ็ดร้อยสี่สิบบาทก่อน

สุดท้ายคุณแม่ค้าหลงกลให้ไป
เพราะเห็นว่าเขาใจดีเอาน้ำเอาท่ามาให้ด้วย

ลูกค้าคนนี้ที่ตอนแรกนึกว่าเป็นมิตร
สุดท้ายไม่กลับมา
นั่นหมายถึงหลอกเอาเงินทอนไป

ตัวของเจ้าของร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุนะ

ปรากฏว่าร้านค้าอื่นมาให้ข้อมูลนะ

น้ำหนึ่งแก้วที่เขาเอามาฝากสะพ้ายตอนนั้น

หลอกเอามาจากร้านอีกร้านหนึ่ง

แล้วมาให้แม่ค้าขายไก่ย่าง

ขอเงินทอนก่อน๑๖๐บาทคุณ
ทั้งหมดทั้งมวลมิจฉาชีพล้วน

โอ้โหด้วยวิธีการที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคุณ
ใช่ดิฉันฟังแล้วฉันว่ามันซับซ้อนมาก

หลอกร้านน้ำเอามาให้แม่ค้าร้านนี้ก่อน

มาหลอกเอาเงินทอนจากพ่อค้าแม่ค้าร้านขายไก่ย่างรถพ่วงข้างก่อนหน้านั้น
เดือนมิถุนายนเดือนที่แล้ว

คือถ้าไปก่อเหตุหลายร้านแบบนี้เนี่ย
กล้องวงจรปิดของแต่ละร้านก็น่าจะบันทึกภาพเอาไว้
ลักษณะท่าทางน่าจะเห็นได้หลายมุมเลยล่ะใช่ไหม

แต่ว่ามันก็เป็นกลวิธีของคนร้ายที่พ่อค้าแม่ค้าก็คงต้องระมัดระวัง